ลุงคูณ ลุงคูณนะครับเจอหมอปลาแล้ว
หมอปลาโค้นต้นไม้ล้างอาถรรพ์ช่วยลุงคูณ

แต่มีสิ่งอับประมงคล

ตินะครับไปเจอหมอปลานะครับ
ก็ไปดูอาการลุงคูณลานนอกอายุห้าสิบหกปี

ตามคำขอของญาติญาติบอกมาดูหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วนะ
พอไปถึงครับเจอลุงคูณนั่งอยู่ในบ้าน

เจอลุงคูณนั่งอยู่ในบ้านหมอปลาก็ออกมาลุงออกมาออกมาออกมา
ลุงคุณลุงคุณก็เดินหลับตาออกมานะครับ
หมอปลาก็สั่งลืมตาลุงลืมตาลุงคุณลืมตาครับ
จากนั้นหมอปลาก็เดินสำรวจนะครับบ้านของลุงคูณพบว่า
ที่หน้าบ้านนั้น หน้าบ้านลุงคูณ มีต้นมะพร้าวสูงสิบเมตรครับ อืม
คุณผู้ชมนี่ฮะนี่ฮะ ตรงานเลย
เหลือแต่ต่อแล้วใบไปไหนหมดแล้วไม่รู้นะครับ
ยืนตายอยู่ยืนต้นตายอยู่นะครับอยู่ทางทิศตะวันออก
ทำให้เงาต้นมะพร้าวทับบ้านลุงคูณครับ
เป็นลางบอกเหตุว่านี่แหละนี่แหละดอมนี่แหละอับประมงคล
ทำให้เจ้าของบ้านอยู่รอความตายโค้นทิ้งซะ
หมอปลาเนี่ยนะครับให้ลุงคูณเล่าให้ฟังหน่อยไปเจอผีอะไรยังไงนะ
ลุงคุณก็เล่าบอกว่าขับรถกระบะกลับจากขายของตอนกลางคืนมีสัมภเวษี
เป็นผู้หญิงแก่นะเป็นผู้หญิงแก่สองคนนะครับ
มาเรียกให้ไปช่วยขายลูกชิ้นทอดหน่อยสิลุงก็จอดรับจอดรับ
ครับสองคนนั้นนะฮะแล้วก็ไปส่งที่สะพานแควหานุมานที่เทศบาลตะบนเมืองเก่า
หลังจากนั้นลุงก็เพ้อเพ้อแล้วก็ลูกญาติญาติเนี่ยเชื่อ
ให้ลุงคูณพาไปชี้ตรงไหนผีผู้หญิงแก่ไปเจอตรงไหนไปเจอตรง
ลุงคูณบอกว่า ส่งผู้หญิงแก่นะที่ที่ตีนสะพานเชิงสะพานนั่นแหละ
หมอปลาก็เลยเดินเข้าไปสำรวจไม่เจออะไร หาวไหม ขึ้นไส้อาจารย์เจียนไว้
ไม่มีครับ ไม่มีไม่มีทักแอะ อ่าก็เลยบ่งบอกว่านี่แหละไม่มีวิญญาณ มีไหม
แต่เพื่อความสบายใจของลุงคูณหมอปลาบอกว่า อะเดี๋ยวจะไล่สัมภเวสีให้ครับ
เราไม่รู้ โมโหว่าเห็นเห็นแต่เขายางมาแล้วเขาก็ไปเลย ครับ เขาไปเลย มาเดี๋ยวผมปัดให้ผีออกนี่เลยให้ให้ลุงสบายใจ นะถ้าผีอีแก่สองตัวนั้นมีจริงหรือไม่มีจริงผมไม่รู้นะ แต่ผมทำให้ลุงสบายใจปัดให้ดูตรงนี้เลย
ลุงคูณผมกระตุ้นนะเจ็บนิดหนึ่งนะ ก้มๆอะ อีผีทั้งมีมึงออกไปเนอะแต่กูสัมผัสมึงไม่ได้
หรือว่าจะมาทางเดียวกัน ศาสตร์เดียวกัน
ปับปับ ปับปับปับปับ ไม่มีไม่มี โอ้ย นี่ก็จะดึงไปข่าวอาจารย์ เป็นไงคุณควรไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับหมอนรอง อะไร เออ ไม่มีนะ จิ๊กจิ๊อะไรไม่มี นะ
เอกจังเลยนี่หมอปลาเออนะเขาก็ไล่กันอยู่
นี่แหละครับโค้นต้นมะพร้าวทิ้งซะแล้วจะเจอแต่สิ่งดี
ลูกชายของลุงคูณก็เอาขวานมาเอาเลื่อยมาโค้นต้นมะพร้าวครับ
ลุงคูณมีสีหน้าดีขึ้นเลยนะ นะฮะสีหน้าดีขึ้นเลย
หมอปลานะครับเล่าบอกว่าจากการลงพื้นที่
ก็ไม่ได้สัมผัสถึงอะไรเลยผีสัมภเวษีอะไรเนี่ย
แต่เพื่อความสบายใจก็ทำพิธีให้กับนะครับลุงคูณเขา
เพราะว่ารู้สึกสงสารนะครับแล้วก็มอบเงินให้ลุงคูณด้วย
ลุงคูณเก็บไว้เป็นทุนนะนะครับขายลูกชิ้นต่อไป
พรุ่งนี้ตอนเช้ายังไม่ต้องรับจ้างเกี่ยวข้าวหรอก